นอกจากนะคะพระสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ที่บวชไปนะคะที่ปากช่องนะคะก็นี่เลยค่ะ
วันก่อนเก็บตกจากงานสมาคม

ดิฉันไม่ทำข่าวเองนี่แหละค่ะแล้วก็ทันใดนั้น
ก็เหลือไปเห็นนะคะพระรูปหนึ่ง
หน้าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนดาวตลกชื่อดัง

แล้วก็มีโอ้โหท่านนายกหยองลูกหยีนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะพระหม่อมเหยินค่ะ

บวชมาประมาณหนึ่งปีสามเดือนแล้วนะคะ
แล้วก็บวชยาวถึงขั้นที่บอกว่าจะไม่ศึกเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปฟังธรรมะกันแต่เช้าจากพระหม่อมเหยินกันเลยค่ะ
คงจะได้อยู่ในพระเหลืองนี้ยาวไปเนี่ย
เพราะว่าตั้งใจว่าน้อมถวายพระราชาแล้ว
เพราะเราตั้งใจมาตั้งแต่ตอนบวช
จนมาถึงจุดนี้มันเข้าเวลามาปีกับสามเดือนแล้ว
ก็ถือว่าได้มนต์สมบูรณ์
ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไป

ตอนนี้ประจำอยู่ที่วัดธรรมปัญญานครนายกนะ
คนที่เขาไปทำบุญตักบาทก็จำได้บางคนจำไม่ได้
พระอาจารย์ก็แนะนำนะแล้วจากนั้นเขาก็ไปมาหาสู่อยู่ตลอด
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะก็
จริงแล้วเนี่ยค่ะพระหม่อมหยวนก็มาร่วมเป็นเหมือนประธานในพิธี
ดน้ำผู้ใหญ่คนในแวดวงตลกเนี่ยแหละค่ะ

เป็นพระหนึ่งรูปที่เคยมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง
แล้วก็จริงเนี่ยพระท่านบอกว่าหลายคนก็ตกใจนะ
เพราะว่าจริงท่านก็ยังสามารถที่จะแบบทำมาหากินได้ในวงการตลกค่ะ
แต่ว่าท่านเลือกแล้วนะคะที่จะมาทางธรรมค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะพระหม่อมเหยินเนี่ยก็ได้ฝากธรรมะ
ถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ไปร่วมอนุโมทนาแล้วก็ไปฟังกันค่ะ เราบอกว่าเราพอแล้ว คนเราต้องมีจุดจุดในการที่เราจะต้องแสวงหาเรื่องบุญกุศล ทุกคนอยากจะรู้ว่าเราจะไปกับบุญหรือเราจะไปกับบาปขอฝากไว้ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้รู้จักธรรมและปฏิ
บัติธรรมให้รู้จักบุญและท่านจะได้บุญ ทีคายุโกโหตุขอให้ทุกท่านจงมีความสุข
และมีอายุยืนสาธุอนุโมธามิ
สาธุด้วยนะคะ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นพรแล้วกัน
สำหรับการเริ่มต้นนะคะทำงานโดยเฉพาะพรให้กับไทยรัฐทีวีนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดร่วมอวยพรผ่านหน้าจอกันได้เลยนะคะ